และหลังจากที่เราอิ่มท้องแล้วเราก็ได้เวลาบุกกันเข้าไป
ไปไหนล่ะเดินตามดิฉันมาเถอะเชื่อดิฉันเถอะ
บอกคุณผู้ชมเลยว่าจากพยาวแล้วลงใต้ไปปัตตานีค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของต้นตะเคียน
ตะเคียนที่นี่เนี่ยนะเขาว่าเฮียนมากเลยแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก
มีชาวบ้านเขาเล่าสืบทอดกันมาเป็นเรื่องของความเชื่อว่า
ถ้าเกิดว่าใครตัดต้นตะเคียนแล้วมีอันเป็นไปทุกราย
เอาสิเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงตามไปดูตามไปพิสูจน์กันค่ะ

นี่คุณผู้ชมเห็นไหมนี่คือภาพของต้นตะเคียนอาถรรพ์
ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกต่อกันมานะคะ
อยู่ที่บริเวณท่าน้ำคลองชลประธานบ้านฉลงหมู่ห้าตำบลคลองใหม่
อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี
ตะเคียนท่อนนี้เนี่ยชาวบ้านเขาเล่ากันนะคุณ
ว่าเป็นตะเคียนที่ถูกโค้นทิ้งไว้ หลายปีแล้วประมาณปีกว่าแล้ว ครับ
คนที่โค้นเนี่ยเอามาทิ้งไว้ตรงนี้
หลังจากที่ถูกมาทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็มีคนมาพบเห็นมาก
แล้วก็อยากที่จะนำท่อนตะเคียนไป
แต่ว่าไม่มีใครสามารถเคลื่อนย้ายท่อนตะเคียนท่อนนี้ไปได้เลย
เพราะมีคนเคยเอามาไว้ แบบจะเอาไป
ก็ต้องเอามาคืนกลับมาตลอดเลย
ใช่คุณคุณสมทบชัยแก้วนะ
ชาวบ้านคนในพื้นที่เนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
เมื่อก่อนนะคุณบริเวณนี้มีต้นตะเคียนอยู่ประมาณห้าต้นนะ
ต่อมาท่านเจ้าอาวาสวัดโคกย่าคามาทำพิธีตามความเชื่อ
เพื่อที่จะขอตัดเอาไม้ตะเคียนไปบูรณวัฒน์
ปรากฏว่าไม่สำเร็จค่ะ
เขาบอกว่าเหมือนกับเจ้าแม่ตะเคียนไม่อนุญาต
ยังไงอย่างนั้นเลยทางวัดก็เลยตัดสินใจอะ
ยกเลิกการตัดต้นตะเคียนทั้งห้าต้นนี้ไป
หลังจากนั้นก็มีกำนันของหมู่บ้านมาทำพิธีอีก
ขอต้นตะเคียนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ตัดต้นตะเคียนบางส่วนไป
เพื่อที่จะนำไม้ไปทำเฟอร์นิเจอร์
หลังจากที่นำไม้กลับไปได้ไม่นาน
ปรากฏว่ากำนันคนนั้นคุณ มีอาการป่วย
เขาบอกว่าป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุ
ก็เลยต้องนำไม้ตะเคียนที่ตัดไว้มาคืนไว้ที่เดิม

และเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงของชาวบ้าน
ที่เขาเล่าเกี่ยวกับความเชื่อความอาถรรพ์ของตะเคียนต้นนี้
ลองไปฟังกันดูว่าชาวบ้านเนี่ยเขามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องราวความอาถรรพ์ของตะเคียนต้นนี้ว่ายังไงกันบ้างค่ะ
แล้วก็มีอันเป็นไปในเรื่องกับเสียชีวิต
คนที่ ขับแมคโครครับ
ไปเสียชีวิตที่ที่แหล่งน้ำข้างล่างอีกที่หนึ่งครับ

ที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้

เรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ความอาถรรพ์ของต้นตะเคียนเนี่ย

กลับกลายเป็นว่าชาวบ้านมีความเชื่อแทน

กราบไหว้ตะเคียนท่อนนี้
คุณดูกราบไหว้
ไม่เป็นไรแต่อย่าเคลื่อนย้าย

ที่ผ่านมานะคนที่เคยมากราบไหว้

ได้โชคได้รับกลับไปติดต่อกันหลาย

ชาวบ้านเนี่ยก็ถือแป้งกันมามากมาย

กันไปเพราะเขาเชื่อว่า
ตะเคียนต้นนี้ท่อนนี้เนี่ย

ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชม

แล้วก็ทำให้ชาวบ้านเขาเชื่อว่า

สถิตอยู่ในตะเคียนต้นนี้จริง

อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อแต่ละบุคคล

ในการรับชมกันด้วยนะคะ

ค่ะวางไว้อย่างนี้เลยเหรอคะตั้งวางตรงนี้เลย
แต่เชื่อว่า ถ้าไม่มีใครย้ายได้ถ้าจะต้องมาสร้างศาลาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เคลื่อนย้ายได้ ก็ต้อง
รอดูว่าในอนาคตเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดมีสาราเนี่ยบอกไว้เลยว่า

ก็มาเนี่ยเวลาเขาแก้บนเขาจะสร้างสาราสร้างสารอะไรต่าง
เอาสังเกตดูง่ายนะ มันเป็นความเชื่อ
มันเป็นความเชื่อนะว่าต้นตะเคียนเนี่ยจะมีนางไม้มีเทพยดาวิญญาณต่าง

แล้วคนเราก็มักจะไปถูไถเพื่อเหมือนจะเป็นการ
เหมือนกับแก้แก้เขาเรียกว่าอะไร
เขาทำเพื่อให้มัน มีการล็อกเอาไว้มันเหมือนกับเป็นการสะดอกสะดอกกุญแจ

ปึ๊บออกมาปั๊บแล้วข้างในมันจะมีขุมทรัพย์

มันเหมือนกับเวลาเราจะแก้รหัสมือถือ
สไลด์สไลด์กดจึ๊กเป็นตัวเลข
จะสะดอกกรอนแก้ล็อกปลดล็อก
พูดง่ายแบบภาษาปัจจุบันก็คือ password

การถูไถต้นตะเคียน

ถูกต้องสแกนนิ้วแล้วก็หาพาสเวิร์ดไปในตัว

โอ้โหดูดูน่าสนุกเหมือนกัน
เป็นเรื่องแบบมหัศจรรย์ผจญภัยอะ
สแกนนิ้วที่ท่อนตะเคียน

ได้ตัวเลขมามันคือพาสเวิร์ด
พาสเวิร์ดแล้วคุณก็จะเอาไปลุ้นต่อ
เดี๋ยวนะคุณบอกว่าเหมือนคุณคุยกับฉันเหมือนคุยกับเด็ก

ดูเหมือนแบบดูการ์ตูนมาก
กลับบ้านลองทำการบ้านก่อน